คุณผู้ชมไปดูอิทธิพลของลมบ้าหมูค่ะมันพัดที่ตลาดนัดวังเจ้าตรงจังหวัดตากนะคะ
โอ้โหทั้งเศษอะไรล่ะโต๊ะเก้าอี้นะคะแล้วเนี่ยดูสิสังกษีปลิวว่อนแบบนี้ค่ะ
โอ้โห นี่ นี่นี่ นี่ ไม่ ไม่ไม่ใช่เบาๆนะเนี่ย
เออ เห็นคนในพื้นที่บอกว่ามันอาจจะไม่ใช่ขนาดใหญ่มากนะพี่เบิร์ต
แต่มันก็แรง มันยกได้อะโอ้นี่เห็นไหมเห็นไหม แต่มันยกแคร่ได้
แผ่นสังกษีปลิวว่อนแบบนี้ค่ะ นี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะ ครับ
ลมบ้าหมูที่พัดเข้าตลาดนัดวังเจ้าของจังหวัดตากค่ะ
โต๊ะก็ปลิวหลังคาสังกษีก็ปลิวว่อนทั่วตลาดแบบนี้นะคะ
แม้จะเป็นลมหมุนขนาดเล็กชาวบ้านบอกแบบนี้นะ
แต่มันก็รุนแรงพอที่จะพัดเอาสังกษี
ทำเอาอันตรายแก่ชาวบ้านได้นะคะ
แล้วก็ซึ่งก็แต่ต้องบอกว่าโชคดีนะคุณเห็นไหม
ว่าตลาดนัดมันไม่มีคนขายของแล้ว

รถจักรยานยนต์ที่ขับผ่านมาค่ะ
เจอลมหมุนพัดเศษฝุ่นเศษทรายลอยฟุ้งกระจายแบบนี้คุณดูนะ

ขืนขับต่อไปถ้าเกิดว่าเศษฝุ่นเศษฝุ่นเศษทรายเนี่ย
มันเข้าตาขึ้นมาเนี่ยนะ

อาจจะไปเกิดอุบัติเหตุได้นะคะ
ทั้งนี้ค่ะลมบ้าหมูที่ชาวบ้านเรียกกันเนี่ย
ก็คือพายุงวงหรือพายุฝุ่น
ทางภาคเหนือจะเรียกว่าลมกิดกิว
ส่วนภาคอีสานเรียกว่าลมหัวกุด
ภาคใต้เรียกว่าลมหัวด้วน
เกิดจากอากาศร้อนที่พื้นผิวลอยตัวไปปะทะ
กับลมด้านบนทำให้เกิดเป็นลมงวงพัดหมุนวน

ที่ชาวบ้านเรียกกันว่าลมบ้าหมูนี่แหละค่ะ
ภาพแบบนี้เราไม่ได้เห็นกันบ่อยนะ